โอ้โหแล้วเจาะตู้เซฟได้ของมีค่าเงินสด
เขาบอกว่าเป็นสิบล้านบาท เจาะตู้เซฟอะนะคะ

ทำไมถึงคิดแบบนั้นนะครับล่าสุดนี่ทางตำรวจ
นะครับพันตรวจเอกพิชัยกิระวานิชท่านรองผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดสงขลาท่านลงพื้นที่
ไปดูเรื่องแนวทางการสืบสวนสอบสวน
เบื้องต้นเพราะว่าคนร้ายเนี่ยงัดแผ่นเมทัลชีส
เข้ามาตอนห้าทุ่มสี่สิบสองนาทีแล้วออกไปตอนเที่ยงคืนห้าสิบสองนาที
ใช้เวลาก่อเหตุประมาณสองชั่วโมงเตรียมตัวมาอย่างดี
รู้ได้ยังไงเตรียมตัวเป็นอย่างดีดูจากพฤติการฮะ
คือพลางตัวมิดชิดใส่ถุงมือมีการตัดกระแสไฟฟ้า
เอาเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดสองตัวไปนะฮะแล้วก็เหลือให้ที่ร้านแค่ตัวเดียว
ซึ่งเป็นหนึ่งในหลักฐานที่พอจะเห็นพฤติการ
ขณะก่อเหตุของคนร้ายมากันห้าคนนะครับ
นางสาวจิราพรคุณนามหรือว่าเจ๊ปลาอายุสี่สิบปี
และนายวิชิตชุนหะสุนทรอายุสี่สิบเจ็ดปีหรือเสียเอนะครับ
เป็นสามีภรรยาเจ้าของร้านบอกตอนนี้เหรอสงสัยอยู่สองสามคน
มีชื่อในใจแล้ว เชื่อว่าเกลือน่าจะเป็นหนอน
มีคนในแจ้งความเคลื่อนไหวให้คนร้ายรู้
หรือไม่ก็อาจจะเป็นฝีมือของอดีตพนักงานนะครับ
หรือช่างที่มาเคยมาซ่อมแอร์ซ่อมไฟนะครับ
เพราะว่าตู้เซฟเนี่ยจะวางไว้ในที่มิดชิด
ปกติร้านก็จะมีหลานชายมาเฝ้า
แต่คืนเกิดเหตุเนี่ยไม่มาเชื่อว่าเอ๊ะเอ๊ะอืมอ่า

ปกติแล้วจะมีหลานชายพี่นอนแล้วทีนี้เขาช่วงหลังคือเขามามั่งไม่มา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คงจะรู้ว่าวันไหนที่นอน
วันไหนที่ไม่นอนอย่างนี้ค่ะก็น่าจะมีสายค่ะ
ตำรวจเขาฝากมานะคนร้ายถ้าดูอยู่นะ
ถ้าดูความเคลื่อนไหวของตัวเองอยู่มามอบตัวซะนะครับ